เรื่องการเปิดสถานบันเทิงยันตีสี่เนี่ยยังไม่เริ่มนะ
เริ่มเดือนหน้า สิบห้าธันวาคม ใช่

เห็นข่าวก็นึกว่าใช่นึกว่าเริ่มแล้วยังคุณผู้ชมฮะ

เมืองเชียงใหม่ สภช้างเผือกนะ
เขาไปบุกไปที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ค่ะ
แล้วก็ไปถามก่อน ถามว่ามีใบอนุญาตไหม อา
ร้านนี้มีไหมพนักงานร้านบอกมี
แต่ระหว่างบุกไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เอ๊เจอเจ้าหน้าที่คุ้นๆกรมการปกครองนี่ ค่ะ เอ้า เกินเวลาครับ มีใบอนุญาตไหม ขอดูใบอนุญาตด้วยครับ มีค่ะ เห็นไหมคุณผู้ชมลูกศรแดงๆที่เราทำไว้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปก ค่ะ
อื้อมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

พร้อมยื่นเรื่องถึงกรมการปกครองให้พิจารณาปิดปิดร้านเลย โดยเจ้าหน้าที่กรมการปกครองที่เจอในร้านเนี่ยเป็นชุด อื้อฮือ
จำได้ไหมคุณผู้ชมฮะคืนวันฮาโลวีน สามสิบเอ็ด ตุลาคม

ตอนนั้นมีสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ที่ฝ่ายปกครองเนี่ยไปบุก

แล้วก็มีการจำหน่ายสุราให้กับเยาวชน
ก็คือเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปี
แล้วก็จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ให้กับผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีด้วย คือทั้งขายเกินเวลา ขายให้เด็กให้เย ค่ะ อ่า
ร้านนั้นน่ะไม่มีใบอนุญาตแล้วจำได้ไหมคุณผู้ชมว่า
เสือสพช้างเผือกเนี่ยโดนเด้งครับ
เดี๋ยวนะถ้าเกิดคืนฮาโลวีน

แล้วตำรวจโดนเด้ง
แต่ไอ้รอบนี้ตำรวจมาบุกจับ
แล้วมา เจอ เจ้า หน้าที่ฝ่าย ปกครองฮะแล้วไป เจอ ฝ่ายปกครอง

พลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัย

ก็เปิดเผยว่าการจับกลุ่มสถานบันเทิงเปิดเกินเวลา

มันเป็นไปตามนโยบายกวาดล้างผู้มีอิทธิพล
และจัดระเบียบสังคมของกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งกำกับดูแลกรมการปกครอง
ส่วนผลสอบข้อได้จริงของสพช้าง
เผื่อกรณีฝ่าย ปกครองจับสถานบันเทิงในท้องที่นะครับมันต้องรอหลักฐาน
ทางผู้กำกับพลตำรวจตรีธวัชชัยเนี่ย
ก็ชี้แจงว่าที่ผ่านมาดำเนินคดีสถานบันเทิง
และร้านเหล้าผิดกฎหมายไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดร้าน

พิจารณาสั่งปิด สามสิบสอง ร้าน

ส่วนร้านที่เจอในวันปาร์ตี้ฮาโลวีน

ครับ เออนี่แหละฮะ
ก็นี่แหละล่าสุดนะเมื่อวานนี้ตอนเย็นเนี่ยนะคะ
ทางด้านผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง

อย่างนายรณรงค์ทิพย์สิริเนี่ยมีการแถลงข่าวนะคะ
ชี้แจงหลังจากที่ชุดสืบของตำรวจ
สพช้างเผือกเนี่ยไปจับสถานบันเทิงเปิดเกินเวลา
แล้วเจอเจ้าหน้าที่ปกครองเจอสาวอายุสิบเจ็ดใช่ไหม

เขาบอ กว่ามันมีการ บิดเบือน ข้อเท็จจริง การนะครับ แก้ไขข่

เพราะ ว่าเจ้า หน้าที่ชุด นี้น่ะเป็นชุดสืบสวนปฏิบัติงาน ผมพบว่าท่าน

เข้าไปสืบหาข่าวไม่ได้เป็นลูกค้าดอม อ๋อเหรอ
ไปหาข้อมูล ใช่ถ้าเกิดเขาตอบแบบนี้ใช่ไหม
แล้วเด็กสิบเจ็ดอะ เยาวชน สิบเจ็ดอะก็เป็นแฟนพนักงานในร้านเออ มายังไง

ว่าอ้าวแล้วที่ตำรวจไปจับอะตำรวจแจ้งข้อหาแค่
ขายสุราเกินเวลากฎหมายกำหนดปรับ สามพัน
แล้วทำไมตำรวจถึงปล่อยตัวผู้จัดการกลับล่ะ

คือชุดสืบของเขาก็คือแค่สองคนที่เราจะทิ้งเอาไว้
เพื่อที่จะวางแผนปฏิบัติการจับกลุ่ม

ให้ร้านเปิดเกินเวลาอะไร
มันไม่ได้เกี่ยวเลยครับ เพื่อที่จะอาจจะให้เกิด

บางคนฟังข่าวมาถึงตรงนี้แล้วยิ้มมุมปากแล้วมีเสียง อยู่ในลำคอแบบนี้นะ เออ เออ
มันจะดูเป็นการ เล่นกันเองหรือ เปล่า เจอพวก Car Mechanic

ระหว่างกรมการปกครองกับตำรวจสภช้างเผือกเนี่ยคุณผู้ชมฮะ

ท่านผู้ตรวจราชการกรมการปกครองก็บอกว่ากรณีที่ไปเจอเจ้าหน้าที่ปกครองในสถานบันเทิง
ที่ตำรวจเขาไปบุคคลเนี่ย มีการทำหนังสือชี้แจงถึงกรมการปกครองและกระทรวงมหาดไทยแล้ว
แต่ทั้งนี้หากพบการกระทำที่ไม่เหมาะสมก็เหมือนเดิมครับ
ตั้งกรรมการสอบสวนข้อได้จริงตามขั้นตอนครับ อื
แล้วแบบนี้หน่วยงานที่น่าจะเป็นหน่วยเหนือเป็นคนที่ดูแล
ไม่ว่าจะสภช้างเผือกกับกรมการปกครองก็คือกระทรวงมหาดไทยใช่ไหม
กับน่าจะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อาจจะต้องชี้แจงหน่อยนะฮะ อืม